สถิติการกินน้ำตาลของคนทั้งโลก
รวมถึงประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
โดยรวมแล้วทั้งโลกนั้นบริโภคน้ำตาลกันในลักษณะไหนบ้างนะครับ
ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเป็นแชมป์ครับกินกัน สามสิบเอ็ด ช้อนชา
ทางด้านของเยอรมนี ยี่สิบห้า ช้อนชา แล้วก็เนเธอร์แลนด์ก็ ยี่สิบห้า ช้อนชาด้วยกันนะครับ

นี่เป็นข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า
คนไทยนั้นกินประมาณ สามสิบ กิโลกรัมต่อปี
ถ้าเกิดเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ช้อนชาต่อวันนะครับ
ก็ไม่ทิ้งห่างจากทางด้านของยุโรปนั้นมากเท่าไหร่นักนะครับ
แต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับบรรดาประเทศในอาเซียน
ประเทศหลักๆที่สำคัญไทยนั้นถือว่ามีการบริโภคน้ำตาลสูงมาเป็นอันดับที่
ถ้าเทียบกับมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์เวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ
ก็ ยี่สิบ ช้อนชาต่อวันนั่นก็สูงกว่ามาตรฐานที่ทางด้านขององค์การอนามัยโลกแนะนำให้คนบริโภค
โดยองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าคนควรที่จะบริโภคน้ำตาลประมาณ หก ช้อนชาต่อวันนะครับ
นี้ไปดูกันบ้างนะครับว่าเครื่องดื่มที่เราดื่มกันทุกวันนั้นมีปริมาณน้ำตาลอยู่เท่าไหร่
เป็นการรวบรวมจากเว็บไซต์หมอชาวบ้านนะครับ
ชามะนาว หนึ่ง ขวด ห้าร้อย มิลลิลิตร มีน้ำตาลอยู่ สิบถึงสิบเอ็ด ช้อนชา จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ
ไปดูเครื่องดื่มยอดฮิตชาเขียวต้นตำรับ ห้าร้อย มิลลิลิตรเหมือนกันนะครับ มีน้ำตาลอยู่ที่ เก้าถึงสิบ ช้อนชา
อันนี้ก็เป็นบรรดาน้ำอัดลมนะครับ โดยเฉพาะน้ำดำก็จะมี แปดถึงเก้า ช้อนชา
แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำสีอื่นๆนั้นก็จะมีปริมาณน้ำตาลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
บางคนอาจจะบอกว่านมอาจจะไม่มีน้ำตาล แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนมเปรี้ยวลักษณะนี้นะครับ
กล่อง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ก็น้ำตาลไม่น้อยทีเดียวนะครับ มีอยู่ สี่ถึงห้า ช้อนชาด้วยกัน
แล้วก็สุดท้ายไปดูกาแฟกระป๋องที่หลายๆคนก็อาจจะดื่มเป็นประจำนะครับ
มิลลิลิตร ก็มีอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนชา
เพราะฉะนั้น เราคงจะต้องติดตามนะครับว่ากฎหมายที่กำลังมีการผลักดันนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่
แล้วก็จะส่งผลต่อการบริโภคของบรรดาคนในประเทศไทยอย่างไรรวมถึงยอดขายอย่างไรด้วยนะครับ